นะครับก็จบลงไปอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับทีมแชมป์แล้วก็โคต้านะครับ
หนีตกชั้น ซึ่งเกมนัดตกค้างครับวันที่ยี่สิบ นัดที่ ยี่สิบสี่ นะครับ
การท่าเรือจ่าฝูงเจอกับสมุทรสาคร ซึ่งหากเจ้าถิ่นชนะก็คว้าแชมป์สองสมัยติดทันทีครับ
นาที สิบสอง ไรอันโกเมสนะครับหาจังหวะพลิกยิงครับ
ส่งการท่าเรือนำหนึ่งต่อศูนย์ จากนั้นครับอีกสามนาทีต่อมาอลงกรจันทร์พรครับ
มายิงตีเสมอให้กับทีมเยือน หนึ่งต่อหนึ่ง และจบ ยี่สิบ นาทีแรกด้วยการเสมอกันอยู่
ยิงไกลครับลอดขาสามคนเลยนะครับ เป็นประตูชัยให้กับการท่าเรือ
ชนะ สองหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น หกสิบสี่ คะแนนก็คว้าแชมป์แน่นอนแล้วครับ
ว่าจะเหลือโปรแกรมอีกสองนัดก็ตามแล้วก็ถือเป็นแชมป์สมัยที่สองติดต่อกันครับ
ตารางคะแนนนะครับล่าสุดห้าอันดับแรกครับการท่าเรือนะครับ
เป็นแชมป์หกสิบสี่คะแนนก็แต้มขาดแล้วครับ
ชนบุรีที่เป็นที่สองตอนนี้นะครับห้าสิบเจ็ดคะแนน
เหลืออีกสองนัดนะครับมีให้เก็บอีกแค่หกแต้ม
ยังไงก็ไล่ไม่ทันครับที่สามสุราธานีครับ
ยี่สิบห้านัดสี่สิบหกคะแนนที่สี่ห้องเย็นท่าข้ามนะครับ
สี่สิบแต้มนะครับจากยี่สิบสี่นัดแล้วก็สมุทรสาครครับ
สามสิบเก้าคะแนนจากยี่สิบสี่นัด ส่วนเกมนัดที่สิบห้านะครับ
ขยับขึ้นมาแข่งก่อนครับศรีสะเกดเจ้าถิ่นอันดับสิบสาม
ก็อุตส่าห์ขึ้นนำสุราธานีอันดับสามได้ก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ
ศรีสะเกดเนี่ยเล่นเกมหนีตายนะครับ จะพลาดไม่ได้แล้ว
มีจังหวะหลุดขึ้นมาแล้วซัดลูกนี้ครับปัดไม่พ้นครับ
หนึ่งศูนย์ จากอภิศักดิ์พันดีครับ นาที ยี่สิบเจ็ด
แต่สุดท้ายนะครับมาโดนกุ้งสายฟ้ายิงแซงสองประตูรวดครับ
จากไตรรงเพชรเทียมนาทีสามสิบห้าช่วงท้ายเกมนะครับ
แล้วก็ภูเบศคงทองนาทีสามสิบหกได้ติดๆเลยครับ
สองลูกนี่ครับอีกหนึ่งประตูนะครับ
เติมขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไป จบเกมครับสุราษฎร์บุกชนะ สองหนึ่ง
เก็บเพิ่มสี่สิบหกคะแนนรั้งที่สามต่อ
ส่วนศรีสะเกดนั้นมีสิบสี่คะแนนเท่าเดิมในโซนท้ายตารางครับ
อันดับสิบสองเป็นมเกษมบัณฑิตนะครับสิบเก้าแต้มนะครับ
จาก ยี่สิบสี่ เกมส่วนศรีสะเกษเนี่ยยี่สิบห้า นัดนะครับ
สิบสี่คะแนนนะครับก็ ตอนนี้นะครับ
ศรีสะเกดนะครับเหลือแค่หนึ่งเกมแต่ว่าตามหลังเกษมบัณฑิตห้าคะแนน
ชนะก็ไล่ไม่ทันก็เลยตกชั้นแน่นอนตามนนทบุรีไปเป็นที่
ตอนนี้โคต้าตกชั้นก็ได้ครบแล้วนะครับลีกเนี่ยถือว่า
อันดับที่ต้องทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเองครับ